สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ หลายคนกลับไปฉลองกับครอบครัวกันแล้ว คุณผู้ชมคะ เราตรวจสอบพบหย่อมความร้อนค่ะที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะทำให้ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนแตะ สี่สิบเอ็ด องศา ซึ่งภูมิภาคนะคะที่มีอากาศร้อนที่สุดหนีไม่พ้นภาคเหนือ
ค่ะครองแชมป์ร้อนที่สุดในประเทศไปเลย แต่หลังจากนี้นะคะ หลายคนถามว่าเอ๊ะฝนในช่วงสงกรานต์หายไปไหน เพราะว่ามาทุกปีฝนเข้ามาช้าไปนิดเดียวคุณผู้ชมฝนจะเข้ามาตกในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ สุดสัปดาห์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมร่มกันเอาไว้ได้เลยค่ะ